คุณผู้ชมช่วงปลายปีแบบนี้นี่ก็จะมีฉายงฉายาออกมานะในหลากหลายแวดวงทีนี้เดี๋ยววันนี้เราให้ดูฉายาของเอ่อ
รัฐบาลแล้วก็รัฐมนตรีประจำปีหน่อยละกันค่ะนักข่าวเนี่ยเขาตั้งฉายาให้ไปไล่เลียงกันเลยดีไหม
ครับ มาดูกันเลยแล้วคุณผู้ชมลองคิดตามว่าเอ๊ะแต่ละอันเนี่ยพอเจ็บๆคันๆขนาดไหน
ฉายารัฐบาลก่อนเลยค่ะ Very good ปกติคุณได้ยิน very good ใช่ไหม Very good คือดีมากๆ
แต่อันเนี้ยเปรียบการทำงานของรัฐบาลที่ต้องกอบกู้วิกฤตจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
ต้องกู้ชีวิตคนไทยให้อยู่รอดปลอดภัยแม้ว่ายังไม่สามารถกลับสู่ภาวะปกติ
แต่ก็ยังดีกว่าหลายประเทศแหมอันนี้บางคนฟังแล้วก็แบบเวลี่กู้นี่หมายถึงแบบไปกู้เงินหรือเปล่า
เออซึ่งผลพวงจากวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยแหละค่ะปัญหาปากท้อง
รัฐบาลก็ต้องกู้เงินสูงที่สุดในประวัติศาสตร์มาบรรเทาปัญหาด้วย
ดังนั้นมันก็ตีความได้หลายอย่างนะกู้วิกฤตด้วยแล้วก็กู้เงินด้วย
อ่าแต่กู้เงินเยอะนะ เอามาช่วย โครงการต่างๆกู้ทั้งนั้นเลยนะ เออ ค่ะ
นะฮะส่วนฉายาของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ตู่ไม่รู้ล้ม
ประมาณนั้นแต่ตู่ไม่รู้ล้มนะฮะเป็นคำล้อคำจากโด่ไม่รู้ล้มนี่แหละยาดองชนิดหนึ่งสรรพคุณอะไรล่ะกินเข้าไปดื่มไปก็คึกคักกระปี้กระเป๋าไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยอะไรเงี้ยนะ
สะท้อนถึงการทำงานของท่านนายกที่ไม่ว่าจะประสบปัญหาอะไร
ทั้งเรื่องของการเมืองทั้งการชุมนุมถูกขับไล่อย่างท้าโถม
ก็ยังยืนหยัดฝ่าฟันอยู่ในตำแหน่งของท่านนายกได้ต่อไปนะครับ
ทีนี้ดูพี่ใหญ่ดีไหมคะพี่ใหญ่สามปอ
นี่ค่ะฉายาป้อมไม่รู้โรยคือด้วยความที่ภาพลักษณ์เป็นพี่ใหญ่ทำหน้าที่รองนายกรัฐมนตรีแล้วก็มีบารมีควบเก้าอี้หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเป็นแกนนำรัฐบาลก็เปรียบเสมือนเป็นดอกไม้อะแม้จะบานมานานมากแล้วแต่ก็ยังไม่รู้โรยแล้วจะมีวลีไงเวลาไปถามพลเอกประวิตรทุกครั้งวลีติดปากจะตอบว่า ผม
นี่แหละค่ะก็เลยกลายมาเป็นที่มาป้อมไม่รู้โรย เออนะฮะอีกในหนึ่งคือเขาท่านก็อยู่ได้ยาวๆนะ ไม่รู้โรย ค่ะ
ในส่วนของคุณวิศนุเครืองามนะฮะรองนายกรัฐมนตรีครับ
เป็นการยกคุณสมบัติเด่นของคุณวิศนุที่สามารถหาทางออก
ปัญหาหนักอกของคนในรัฐบาลอาศัยช่องว่างทางกฎหมายได้อย่างเชี่ยวชาญ
มักจะถูกวิภาควิจารณ์เรื่องของความน่าเชื่อถือของรัฐบาล
ได้เหมือนผลิตภัณฑ์ซักฟอกขาวยี่ห้อดังนั่นแหละ
ที่สามารถที่จะล้างคราบสกปรกได้ให้มันขาวสะอาดหมดจดได้เสมอ
แต่อาจทำให้เนื้อผ้าเสียหายบ้างขาดความสวยงามบ้าง
คล้ายกับชื่อเสียงของรัฐบาลที่ศึกกร่อนตามไปด้วยกับ
ดูรองนายกอีกหนึ่งคนค่ะแล้วก็เป็นเจ้ากระทรวงสาธารณสุขคุณอนุทินนั่นเองค่ะ
เกิดสมมุติสูดดมไปมากอันนี้ทำลายระบบประสาทนะคะ
ซึ่งคือเขาก็ไปเปรียบเทียบคล้ายกับพฤติกรรมคำพูดของคุณอนุทิน
ใช้คำพูดที่ขาดความยั้งคิดก็เลยจะมาส่งผลลบกับตัวเอง
อย่างเรื่องของโควิดกระจอกใช่ไหมล่าสุดที่ผ่านมาเออ
มีไล่นักท่องเที่ยวต่างชาติกลับประเทศมีการตอบโต้กับบุคลากรทางการแพทย์
มันก็เลยกลายมาเป็นกระแสแล้วหลาย ๆ ครั้งนี่ก็คือขึ้นเป็นแฮชแท็กในโซเชียลนะคะ นะครับ
ส่วนคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะฮะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ฉายาเช้าสายบ่ายเครมครับ
สะท้อนการทำงานที่เห็นบ่อยครั้งว่ามักจะไม่ตรงเวลาร่วมประชุมซ้ายสม่ำเสมอครับ
แง่ของการทำงานก็มักจะนิ่งเงียบพอมีประเด็นก็ที่มันส่งผลลบกับตัวเองกับพักเองก็
แต่หากเรื่องที่มันเป็นผลดีและคะแนนนิยมเองก็จะเคลมผลงานทันทีอะไรแบบนี้
นักข่าวการเมืองของธรรมเนียบก็ตั้งให้เช้าสายบ่ายเคลมไปครับ ค่ะ
ส่วนคุณสันติพร้อมพัฒน์นะคะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเนี่ย
ก็ได้ฉายาว่าค้างคลังเพราะว่าตอนนี้ก็ยังไปไม่ถึงดวงดาว
อย่างตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังที่เปลี่ยนตัวที่เปลี่ยนตัวว่าการไปไม่ถึง
เปลี่ยนตัวแล้วก็ไปไม่ถึงสองครั้งแต่ว่าสุดท้ายเนี่ย
ก็กลายเป็นคนนอกสายตาทั้งทั้งที่ทุ่มเทให้กับพักเยอะมากนะคะ อืม
ส่วนคุณศักดิ์สยามชิดชอบนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
นี่ฉายาศักดิ์สบายสายเขียวครับนะลือลั่นกันมากเหลือเกินกับปัญหารถไฟฟ้าสายสีเขียว
แล้วก็อีกหลายโครงการนะฮะที่ขัดแย้งกับหลายหน่วยงาน
แต่ก็ยังได้รับการสนับสนุนเกื้อกูลกันอย่างดีจากท่านนายก
ส่วนการทำงานในภาคภูมิใจไทยก็อยู่อย่างไร้ความกังวล
เพราะว่าก็มีชื่อพี่ชายที่ชื่อว่าในวินชิดชอบดูแลปัดเป่าทุกสุขต่างให้อยู่แล้วนะฮะ

ดูรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหน่อยค่ะ
คุณผู้ชมนี่ฉายาพังพร

ตรงมากค่ะเพราะว่าตอนก่อนหน้าก็มีเรื่องของพรหับเว็บไซต์
ที่ปิดเว็บไซต์เข้าถึงไม่ได้
ทีนี้คุณพุทธิพงศ์ปุณกันเนี่ยนะคะก็เลยได้รับฉายาพังพร
สะท้อนการทำงานที่ล้มเหลวในฐานะรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องกับงานด้านโซเชียลมีเดีย
แม้ว่าจะมีการเปิดศูนย์เป็นศูนย์ Anti Fake News เนี่ย
แต่ก็ยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้
แล้วก็ล่าสุดคือเรื่องที่บอกก็คือการเข้าถึงเว็บไซต์พรหับนั่นเองนะคะ
ซึ่งมันก็เลยกลายมาเป็นกระแสต่อต้านลุกลามในวงกว้างเหมือนกัน
อังพร นักข่าวก็ช่างตั้งนะ

คุณนัทพงศ์ทีพสุวรรณครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการฉายาวีดดับ
กับภาพลักษณ์แก่นำกปปสยังคงเป็นภาพจำที่ไม่อาจจะลบเลือนได้
เช่นเดียวกันกับนกหวีดที่ถูกยกมาใช้เป็นสัญลักษณ์เปรียบเปลย
มีเพียงข่าวกระแสต่อต้านรายวันหนักหน่วงสุดก็คือกลุ่มนักเรียนนักศึกษารวมตัวกันขับไล่อยู่หน้ากระทรวงนั่นแหละ
ใช่ อันนี้คือต้องออกเสียงยาวนะ ไม่ใช่หวิดดับนะ เออ
หวีดนั่นเอง นกหวีดเป่าใส่นี่แหละ
ส่วนรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงานนะคะคุณนฤมลพินโยสินวัฒน์ก็ได้รับฉายาแชมป์ไตรกีฬาก็สะท้อนภาพลักษณ์ได้ทั้งในตำแหน่งรัฐมนตรีเหรัญญิกพรรคพลังประชารัฐที่มีการวิ่งเข้าหาผู้ใหญ่แม้ว่าจะถูกกล่าวหาว่าลืมบุญคุณชักนำเข้าสู่การเมืองแต่ก็ไม่ได้สนใจเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะคะเดินหน้าท้ายที่สุดคว้าตำแหน่ง

ก็คือคำพูดที่นายกตอบสื่อไม่ออกแล้วผมทำผิดอะไรหรือ นั่นเองนะคะ อืม ค่ะ อืม โอ้โหเจ็บเจ็บคันคันกันไปฉายาของสภาก็เจ็บแล้ว รัฐบาลก็คล้ายๆกัน